เก้า Geek ปัจจุบันเองก็ไม่ได้มีแค่เรื่องดิจิตอลอย่างเดียว
คือตัวผมเองอะผมมองว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีมันเป็นแค่เครื่องมือเนาะ อ่า อืม

คือทุกด้านมันต้องการเทคโนโลยีดิจิตอลหมด

คำว่า geek จริงๆก็คือคุณคลั่งไคล้ในเรื่องอะไร

สามารถติดมิเตอร์ พันสี่ร้อย กว่าหัว ทางเทศบาล ค่ะ
ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลไม่ต้องไปเดินจดมิเตอร์เองแล้ว
มิเตอร์มันส่งข้อมูลมาปุ๊บออกบิลค่าน้ำได้เลย

ให้แต่ละเทศบาลไปนั่งตั้งเสาเองเนี่ยผมว่ามันไม่ work
ลงทุนซ้ำซ้อนและต่างคนต่างมี network ตัวเอง
คนไม่ควรจะมาทำอะไรที่มันซ้ำซากแบบนี้
ก็เลยใช้เทคโนโลยีพวกนี้ไปจับแล้วก็ให้มารวมกัน
ซึ่ง case study ก็คือน้ำประปา
ตอนนี้นะคะระดาก็อยู่ที่ตึกไทยรัฐค่ะ
กำลังจะเดินทางกันไปที่พรรคก้าวไกลนั่นเองนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีนัดกับสสเท้งณัฐพงษ์นั่นเอง
จะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของการดิจิทัลประเทศ
พาประเทศไทยเนี่ยก้าวไปสู่ดิจิทัลเต็มตัวนั่นเองนะคะ

และในระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปนี้นะคะระดาต้องขอเล่านิดนึงว่า
สสเท้งเนี่ยจริงๆเป็นเบื้องหลังคนสำคัญทางด้านเทคโนโลยีของพรรคก้าวไกลนั่นเองนะคะ
เพื่อที่จะให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาร่วมในการเสนอไอเดียนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยจัดทีมอาสานะคะที่จะมาร่วมพัฒนาต่อยอดไอเดีย
ในการที่จะมาใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยดิจิทัลประเทศ
และตอนนี้นะคะก็อยู่ที่พรรคก้าวไกลเรียบร้อยแล้ว
เป็นบาร์แบบยอดฮิตของเหล่าด้อมส้มนะคะ

ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันไหนๆมาถึงพรรคก้าวไกลแล้ว
พี่เท้งพาชม บรรยากาศการทำงานของก้าวไกลนิดนึง

และแล้วในที่สุดเราก็มาถึงที่ทำงานของทีม tech นะคะ
ครับ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือ ทีมที่อยู่เบื้องหลังทีม tech สุดใช่

และนี่ โต๊ะผมจริงๆ ผมเพิ่ง move in เข้ามาเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ อ
นี่คือคือโต๊ะ head team ค่ะ
โล่งใช่

โอ้โหมีกันแค่ประมาณหลักไม่ถึงสิบคนเนี่ยฮะสี่ห้า

ส่วนใหญ่หน้าที่หลักๆทำอะไร เอ่อ
ถ้าศูนย์ข้อมูลก็ทำพวกข้อมูลส่งนโยบาย
วิเคราะห์ข้อมูลส่งพวกผู้บริหาร นะครับ ค่ะ
แล้วก็ทีมสื่อเราก็ไม่ได้ใหญ่ก็มีมีกันเท่านี้นะครับ

เดี๋ยววันนี้เราหลักๆ เราจะมาคุยกันเรื่องของแนวทางการดิจิทัลประเทศเนาะว่า
เทคโนโลยีเนี่ยมันจะมาช่วยให้ชีวิตของคนเนี่ยมันดีขึ้นยังไงได้บ้าง
ครับ ผ่านเรื่องราวของการทำนโยบายอะไรต่างๆ
อย่างพี่เท้งเนี่ยเข้ามาที่ก้าวไกลเนาะก็ดูแลในเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะเลย
พี่เท้งมีบทบาทแล้วก็ทำอะไรในก้าวไกลบ้าง

แต่ว่าถ้าโดย passion ส่วนตัวตอนที่เข้ามาทำงานการเมืองเนี่ย
อยากผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจ ค่ะ
คือตัวผมเองผมมองว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีมันเป็นแค่เครื่องมือเนาะ อืม

เกี่ยวข้องกับการศึกษา เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม ค่ะ
คือทุกด้านมันต้องการเทคโนโลยีดิจิตอลหมดช่วงนี้
แต่ตัวผมเองเนี่ยผมอยากผลักดันเรื่องทำให้ยังไงก็ได้ให้อำนาจเนี่ยมันกลับไปอยู่ใกล้ประชาชนมากที่สุด

แล้วเก้ากิ๊กเนี่ยทำอะไรบ้าง ก็อาจ
เป็นผลพลอยได้ในช่วงกระแสเลือกตั้งที่คนมีความหวัง

แบบได้กลิ่นความเจริญเนอะ

อาจจะรู้สึกว่ากิ๊กมันต้องเป็นเรื่องคอมคอม

เกี่ยวนะฮะคำว่า geek จริงๆก็คือคุณคลั่งไคล้ในเรื่องอะไร

เรื่องการศึกษาเรื่องการปราบทุจริต
หรือว่าถ้าอย่างคนรุ่นใหม่หน่อย

คุยอะไรกันบ้างใน Discord

แต่ผมมองว่าโดยฟังก์ชันของมันเนี่ยมันก็เหมาะที่จะเอามาเป็นใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับคนจำนวนมากค่ะ
ไม่ใช่สาย dev หรือว่าสาย geek ทั้งหมดที่เข้ามามีมีการแบบแบ่งกันยังไงทำอะไรพูดคุยอะไรกันบ้างในนั้น ครับ
หลักๆผมว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของการที่เอามาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับ
ก็คืออย่างยกตัวอย่างอย่างไม่ใช่ผมเองก็จะมีพี่มาร์ทด้วยนะครับ
รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลไต้หวันเนี่ย ผมเองเคยไปไปพบเขา เขาก็ เล่าวิธีการทำงานเขาให้ฟังว่า อ่าค่ะอ่า ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสวมหมวกรัฐมนตรีหรือใช้อำนาจรัฐในการเข้าไปพูดคุยกับใครนะครับ
ไม่มีการไปแอบดิวหลังม่านไปคุยอะไรกันใต้โต๊ะไม่มี
ข้อดีก็คือมันทำให้ทุกองค์คาพยพไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม เขาเห็นทิศทางเนาะ อืม
ว่าเวลาเราเข้าไปคุยเนี่ยมันปาร์ตี้นี้กลุ่มนี้มีปัญหาแบบนี้

เราต้องอย่าลืมว่านโยบายภาครัฐเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนทุกกลุ่มในสังคม ค่ะ
การที่มีอะไรแล้วเรามาบอกเล่าให้เห็นทิศทาง

คือตอนเนี้ยคนที่เข้าเป็น Discord อย่างเงี้ยค่ะ
เขาเสนอไอเดียส่วนใหญ่เสนอไอเดียอะไรกันบ้าง
แล้วเราเนี่ยมีการต่อยอดไอเดียไหนที่เอามาใช้จริง
เราก็สามารถไปยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเรา

อย่างแรกก็คือตอนนี้ที่กำลังจะเสร็จแล้ว
ก็คือเป็นระบบการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วม
จริงโปรเจกต์ตั้งต้นเนี่ยมาจากตอนที่ผมไปคุยกับรองผู้ว่าสานนท์

มีโครงการให้งบประมาณชุมชนละ สองแสน บาท ค่ะ
ปัญหาก็คือแม้แต่ผู้ว่าเองหรือทีมฝ่ายบริหารเองเนี่ยไม่รู้ว่าชาวบ้านอยากได้อะไร เราก็เลยคิดว่าอะถ้างั้นลองกันดูไหม

แต่มีเงื่อนไขอย่างเดียวบอกว่าต้องเสร็จภายในหนึ่งเดือน

เพราะว่ามันกำลังจะหมดสิ้นปีงบประมาณช่วงเดือนตุลา
ปรากฏว่าก็มีคนที่เขารู้สึกว่าโอ้โหมีพลังมาก

ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยน่าจะมีเว็บไซต์ที่ให้ประชาชนในแต่ละชุมชนเนี่ย
เข้ามาโหวตได้ว่าเขาอยากจะได้ไฟโซลาเซลล์นะ

แล้วก็ไม่ได้อยู่ในนโยบายหาเสียงของก้าวไกล
แต่ว่าผมได้ไอเดียมาจากคนที่เขาให้ไอเดียบน Discord
ทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกเทศบาล
ซึ่งจริงเนี่ยที่อาจสามารถเราก็ทำมาแล้ว

สามารถติดมิเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าหัว ทางเทศบาล ค่ะ
ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลไม่ต้องไปเดินจดมิเตอร์เองแล้ว
มิเตอร์มันส่งข้อมูลมาปุ๊บออกบิลค่าน้ำได้เลย อ๋อ
แต่ปัจจุบันเนี่ยตัวเทศบาลอาจสามารถเนี่ยฮะ
พูดง่ายคือเรายังต้องติดตั้งเสาเองอยู่
ถ้าอนาคตเราบอกว่าเราจะทำแบบนี้กับทุกจังหวัดหรือทุกเทศบาลเนี่ย
ให้แต่ละเทศบาลไปนั่งตั้งเสาเองเนี่ยผมว่ามันไม่ work
ลงทุนซ้ำซ้อนและต่างคนต่างมี network ตัวเอง

จริงไม่ใช่แค่เรื่องน้ำปลาปลาด้วยนะครับ
ตอนที่ผมไปที่ไต้หวันเนี่ยโอ้โหเซ็นเซอร์วัดฝุ่นเนี่ยเขาละเอียด
ขณะที่ว่าช่วงหน้าเทศกาลเวลามีการจุดเผากระดาษไปให้บรรพบุรุษที่อยู่บนสวรรค์เนี่ย
มันเห็นได้เลยว่าฝุ่นควันมันเริ่มมาจากตรงไหน
แล้วมันทำให้ภาครัฐมีข้อมูลที่ไปบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
นอกจากเรื่องฝุ่นเรื่องไฟส่องสว่างล่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ทำไมต้องให้ประชาชนมานั่งบอกการไฟฟ้านะว่าไฟเสาต้นไหนดับ
ทำไมเราไม่ติดเซ็นเซอร์แล้วให้มันมอนิเตอร์ไปเลยแล้วรู้ว่าไฟดับตรงไหนการไฟฟ้าเข้าไปจัดการเลย อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นไฟถนนหนทางเรื่องของน้ำท่วมต่างๆเนี่ย ตรงไหนที่ไฟดับตรงไหนน้ำท่วมอืมอืม
ในกรุงเทพหานครเรามีการจะทำโมเดลต้นแบบอีกที่หนึ่งที่ถนนรัชดา
พูดง่ายคือตอนนี้สำนักการระบายน้ำเขามีเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำในระบบการระบายน้ำใหญ่
แต่ในท่อระบายน้ำที่อยู่ริมถนนไม่มี
เรากำลังจะเอาพวก smart sensor เนี่ยวัดระดับน้ำไปติดตามท่อระบายน้ำข้างถนน
เพื่อดูว่าท่อตรงไหนมันตันแล้วจะได้ไปลอกท่อให้ถูกจุด
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เอาพวกอุปกรณ์ Smart Device เนี่ยไปทำให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นได้
แล้วก็การดำเนินบริการสาธารณะของของภาครัฐเนี่ยมีตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้
อีกต่อหนึ่งคือสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆ
ลองนึกภาพว่าทุกวันนี้เงินสิบล้านบาทที่เราไปลงทุนในอาจสามารถนะครับ
ให้เงินเทศบาลไปเนี่ยเทศบาลทำเองไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นอีกปาร์ตี้หนึ่งที่ได้ผลประโยชน์โดยตรงก็คือในเรื่องของบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆ
นะเพราะ ฉะนั้นงบประมาณลองคูณกันเล่นๆเนี่ยสมมุติเราบอกว่า สิบ ล้านบาทคือที่อาจสามารถที่เดียว ค่ะ ค่
ทุกวันนี้เรามีท้องถิ่นประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย แห่ง

ว่าจำนวนขนาดไหนผมว่าหลายหมื่นล้าน นะ อืม
แล้วก็เป็นการใช้งบประมาณเพื่อแก้ปัญหาชีวิตประชาชน
แล้วก็ทำให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ได้ด้วย

พูดง่ายๆมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเอาเครื่องมือเนาะไปติดตั้ง
เพื่อให้อุปกรณ์พวกนั้นเนี่ยมันคุยกันได้ภายใต้เครือข่ายเดียวกัน ใช่
คนไม่ควรจะมาทำอะไรที่มันซ้ำซากแบบนี้
ก็เลยใช้เทคโนโลยีพวกนี้ไปจับแล้วก็ให้มารวมกัน
ซึ่ง case study ก็คือน้ำประปา เอาเทคโนโลยีไปทำอะไรกับง่ายๆอย่างเงี้ย
แล้วชีวิตคนก็ดีขึ้น อย่างเห็น ได้ชัด ก็ดีขึ้น
ไว้จากที่เราคุยมาสองเคสเนี้ย
มองว่าคือจริงๆอะเรื่องเทคโนโลยีอะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบไกลตัวทุกคนอีกต่อไปเนาะ
มันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวแล้วก็ส่งผลกับชีวิตเราในในในทุกๆมิติเลยก็ว่าได้
ไม่ใช่เพียงแค่ว่ากระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมหานคร
แต่จริงๆมันมันควรจะกระจายว่าทั้งประเทศมันมันควรที่จะเป็นแบบนี้ได้แล้ว นะ ครับ
ก็คาดหวังว่าเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ